สัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมีความฉงนสงสัย
บางทีเขาเห็นเราส่องกระจกเราก็สำรวจตัวเองใช่ไหม
แต่เจ้าตัวนี้มันดันไปทะเลาะกับใครในกระจก
เออจะกัดตัวเองซะแล้ว

เห่าไปแล้วยังเห่าตอบอีก

เฮ้ยมาบุกขนาดนี้มันหยามกันเกินไป

พากน้องหมาได้ไป
เป็นคนที่เข้าใจในความรู้สึกของสัตว์

แล้วคุณรู้ไหมว่าหมามันไม่รู้ว่าตัวเองหน้าตาแบบไหน
ก็นั่นน่ะสินะ อืม มันไม่รู้ แมวก็ไม่รู้ว่าตัวเองหน้าตาแบบไหนมัน
มันเคยเห็นแต่คน มันคิดว่าตัวเองหน้าตาเหมือนคน เออ
คุณเข้าใจไหมคือมันมองเห็นเราเป็นเจ้าของ
มันคิดว่าเรามันหน้าตาเหมือนเราแบบนี้

จากว่าบ้านไหนที่เลี้ยงหลายตัวเขาจะรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้
แต่ถ้ามีตัวเดียวมันจะคิดว่าเนี่ยหน้าเหมือนคุณ

สมมุติสมมุติมันเห็นคุณชนะคนเดียว

แล้วคุณก็จะหน้าเหมือนมันด้วยไหม ใช่แต่
แต่อย่างนี้ไอ้หน้าเหมือนไม่เท่าไหร่ ค่ะ

อย่างนี้มันก็เหมือนขู่สู้กับเงาของตัวเองในกระจกนั่นแหละ
เจ้าของเขาก็ตลกเขาก็เลยแบบอัดคลิปเอามาโพสต์ลงไปนะคะ